ที่นางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์นะคะรองอธิบดีกรมพละศึกษา
ค่ะก็ร่วมกับตัวแทนสำนักการกีฬากรมพละศึกษา
แถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาเด็กเล็ก
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ เจ็ด ประจำปี
เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในกลุ่มอายุ ห้าถึงเจ็ด ปี

และช่วยให้เกิดพัฒนาการด้านกีฬาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งการแข่งขันมีสองประเภทด้วยกันนะคะ
คือการแข่งขันกีฬาเด็กเล็กหกรายการค่ะ
ชิ่งวิ่งสามสิบเมตรวิ่งข้ามรั้วสามสิบเมตรและ ยืนกระโดดไกล ค่ะ เริ่มสมาธิ ตั้งแต่
โดยการแข่งขันก็จะมีระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ